งานนี้งานใหญ่คนแน่นสาลาเลย
สำหรับพิธีสวดพานยักษ์สาธุชนมาร่วมงานนับพัน
รวมไปถึงตลกชื่อดังก็มาด้วย

อยู่ตำบลวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
มีพิธีการสวดพานยักษ์เป่ายันเกาะเพชร
แล้วก็มีสาธุชนมาร่วมงานเป็นพัน
คนอย่างที่บอกรวมถึงตลกชื่อดังคือใครรู้ไหมคะ

โอ๊ยจะเป็นใครก็เป็นแต่ผมไม่เป็นถั่วแระ

แล้วก็มีชาวต่างชาติมาหมดเลย
มาเลเซียสิงคโปร์

คือเขานำรายชื่อเข้าร่วมพิธี

เปิดโชคเปิดลาบว่ากันไป
มีรายชื่อร่วมพิธีกว่าสามร้อยรายชื่อเลยนะคะ
ในพิธีเนี่ยเริ่มต้นด้วยการตั้งเครื่องสังเวย

ไก่ต้มผลไม้ขนมหวาน
ที่ตรงนี้คือหน้าท้าเวสวรรณคู่
แล้วก็มีการตั้งพานบูชา
ที่มีรายชื่อของชาวต่างชาติใส่พานด้วย
รายชื่อชาวต่างชาติมีใครบ้างคะคุณชนะ โอ้มีมิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์แรดฟอร์ด มาคัตแรดฟอร์ดอันนี้ต้องทำบุญแล้ว เมื่อวานโดนไปเจ็ดศูนย์ อีกคนหนึ่งมิสเตอร์ เฮงเทงคัก แรดฟอร์ด เพราะว่าอะไร ไม่มีใครอยากพูดชื่อ นี้ขึ้นมานะมันผ่านไปแล้ว และมิสเตอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
พี่ถั่วและเขาก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
พานยักษ์เป่ายันเกราะเพชรแล้วก็บวงสวงปลุกเสกตะกร่อหวายมงคล
โดยมีเกจิชื่อดังพระอาจารย์ไก่เจ้าอาวาสนะคะ
แล้วก็พระเกจิจากจังหวัดนครสวรรค์มาร่วมในพิธีด้วยค่ะ
ตอนทำพิธีแน่นอนแหละเวลามีการทำพิธีแบบนี้
มักจะมีคนที่มีอาการแปลกนั่งตัวสั่นบ้างล่ะ
นี่คล้ายกับที่เขาเรียกกันว่าของขึ้นนี่แหละค่ะ
จนพระอาจารย์ไก่เนี่ยต้องมาประพรมน้ำมนต์นะอาการถึงจะสงบลงไปได้นี่ท่าทาง
เหมือนยักษ์เหมือนฤษีเหมือนอะไรก็มีเห็นไหม
ถือกระบองกันมาแบบนี้เท่านั้นยังไม่พอ
พอเสร็จสิ้นพิธีการสวดพานยักษ์เรียบร้อย
ก็จะมีการจุดประทัดบวงสวงค่ะคุณ
โอ้โหนี่นี่คนโอ้โหอาการแตกต่างกันออกไปเนอะ
สำหรับคนที่มีอาการเหมือนของขึ้นต่าง
เขาก็ว่ากันว่าบางคนที่มีของอยู่
จะมีอาการเนี่ยแปลกแบบนี้เวลาเขาทำพิธี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ไปดูนี่ ที่ที่ฉันอยากจะให้ดูชัดคือนี่

อืมสร้อยที่เขาห้อยมั้ง
นี่ค่ะคุณจุดหมายปลายประทัดค่ะ
ที่พี่ถั่วและถืออยู่เนี่ยค่ะเห็นไหม
ตอนนี้อยากจะไม่มีใครพูดแล้วว่าเป็นอะไรก็เป็น
แต่ผมเป็นถั่วแล้วเพราะว่าผมอยากเป็นครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะจ๊ะ จ้า คงจะสุขสมหวังดังใจ